สวัสดีค่ะ สด ข้าวใส่ไข่ ใหม่ ให้เยอะ
วันนี้ฉลองฉลองฝนตกหน้าหนาวมากค่ะพี่

หนาวมาหลายวันแล้วอย่างเงี้ยยามเมื่อเข้าเขตหน้าหนาว
อยากให้ดูเรื่องนี้ค่ะข่าวแรกนะคะเรื่องข้าวกล่องมหาภัยนี่แหละค่ะ
คนเรามันก็คิดได้นะว่าไปสั่งทำข้าวกรอบเป็นหมื่นเพื่อจะได้เอาค่าปรับเขา
อันนั้นเราเห็นตอนนั้นที่เขาสั่งแต่ไม่รู้ว่าเพราะอะไร
เราสงสัยว่าใครมาสั่งข้าวกล่องเป็นหมื่นเลยได้ยังไง
ไม่รู้ว่าทำเพื่ออะไรถึงมาหลอกเขาปรากฏว่าเพื่อจะเอาค่าปรับที่ทำไม่ทัน
ตอนนี้นะคะจากกรณีเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา
พนักงานสอบสวนที่สภ.พญาแมนที่อำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์
ควบคุมตัวผู้ต้องหาสองคนก็คือนางธนิตาหรืออิ๋วจันอิ่ม
และนางสาวกันทไทยสุขใจสองผู้ต้องหาในความผิดฐานฉ้อโกงทรัพย์
เอาไปฝากขังต่อต่อศาลที่จังหวัดอุตรดิตถ์
โดยกรณีที่นางธนิสรกุยแก้วอายุ สี่สิบสอง ปีเข้ามาแจ้งความว่า
ถูกหลอกให้ทำข้าวกล่องและน้ำดื่มส่งโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดพิศนุโลก
ซึ่งเราสงสัยว่าโรงงานอะไรเป็นหมื่นๆกล่องเนี่ยนะฮะ
วันละ หนึ่งหมื่น กล่อง น้ำอีก หนึ่งหมื่น ขวด
อ้างว่าผิดสัญญาแล้วก็เรียกเงินค่าปรับ
นี่ไงนี่ไงใครนี่เขารู้ยังไงก็ต้องไม่ทัน
ใช่ไหมฮะทำให้เสียเงินค่าลงทุนไปจำนวนเกือบหนึ่งล้านบาท
สารก็อนุญาตให้ผัดฟ้องขังมีกำหนด
ครั้งละประมาณหกวันเอ้ยครั้งละหกวันไม่ประมาณฮะ
ไปแล้วเนี่ยนะฮะตอนนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่แปดเนี่ย
ในวันเดียวกันนางสาวธานิตาหรืออิ๋วจันอิ่มผู้ต้องหาที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นบุคคลเดียวกับจำเลยในคดีอาญา
มีอีกคดีหนึ่งค่ะ ในฐานความผิดพรบยาเสพติดให้โทษ ค่ะ
อยู่คดีอยู่ในระหว่างนัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรภาคหก
แต่จำเลยได้อ้างเหตุว่าเจ็บป่วยขอเลื่อนการฟังคำพิพากษาของคดีนั้นไป
สารก็เลยนัดฟังคำพิพากษาสารอุทธรณ์ครั้งสุดท้าย
แต่เมื่อจำเลยปรากฏตัวต่อศาลนี้นะฮะที่ที่เรื่องฉ้อโกงเนี่ย
จึงอ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรภาคหกเอาไปด้วย
จำเลยฟังทันทีเพราะไปบอกตรงนั้นว่าป่วยแล้วมาขึ้นศาลนี้อีกคดีหนึ่งนะฮะ
ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นให้จำคุกไปเลยหนึ่งปีแล้วก็ปรับหนึ่งแสนบาท
ก็มีผู้มาติดต่อเพื่อขอให้ปล่อยตัวผู้ต้องหาที่หนึ่ง
แต่เมื่อฟังคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ของการสั่งจำคุกที่อีกคดีหนึ่งไปแล้วเนี่ย
จึงแจ้งความประสงค์ว่าเปลี่ยนใจแล้วค่ะไม่ ยื่นค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนผู้ต้องหาที่สองเนี่ยนะคะที่ฉ้อโกงด้วยกันเรื่องข้าวกล่องเนี่ย
ไม่มีใครมายื่น ประกันทั้งสิ้นค่ะก็ก็อยู่ระหว่างการที่ไต่สวนไป คือก็ก็ต้องเป็นตามลำดับของการก็อยู่ยาวไป

ข้าวกองเกลือนเนี่ยวางสักเกลือน

น่าจะสามแสนนะเท่าที่ ตามข่าว มาค่ะ เออใช่

ข้อที่หนึ่งคนรับเนี่ยคิดยังไงถึงรับ

แล้วคิดยังไงถึงรับเพราะโลภไหม

เพราะว่าในเรื่องราวแบบนี้อย่างเช่นอย่างสมมุติว่าเล่นหุ้น
หรือว่าเล่นลูกโซ่หรืออะไรเนี่ย

นึกออกไหมว่ามันจะได้อะไรมาง่าย
หรืออะไรนะอีกที่เขาเล่นกันสมัยเนี้ยใช่ไหม

เครื่องสำอางอะไร ได้ไงที่แบบ เป็นเขาเรียก ว่า อะไรต่ออะไรเงี้ยต่างๆ นานา

เวลามันคิดเนี่ยเลวเนี่ยมันคิดฉลาดนะ
โอ้มันคิดซับซ้อนเลยค่ะแม่ ค่ะ คิดหลายตลบ มากเลยอันเนี้ยเออ นะ เออ มันถึงได้คิดได้ว่ามันจะเอา เออ มาใช้ทางอื่น ดีไหมเออฉันว่าเอาไปทางทาง เอาความฉลาดของตัวเองมา ใช้ใน การช่อโกง อืม จริง

ไปใช้ทางดีดีไหมเออนึกออกป่ะ อย่างเงี้ยเอออันนี้คือ
อะไรนะไปทำไวรัสใส่แล้วไปขโมย

มันมีดวงเป็นโจรนะพวกมึงเนี่ย
ดดำโดนขโมยไอจีไง

ตั้งแต่สมัยตอนที่ Follower มันเยอะมากไง

เอาไปทำอะไรเอาไปโอนเป็นของตัวเอง

ชีวิตเนี่ยนะในโลกเนี่ยอย่าโลภ

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเห็นกันบ่อยเหมือนกัน
กินยาผิดประเภทหรืออะไรพวกนี้นะคะ

คุณหมอให้เอายาถ่ายพญาติสุนัข

จากกรณีที่นางประภาพรนะคะอายุห้าสิบแปดปี
ก็เป็นแม่ค้าจำหน่ายปลาเค็มร้องผ่านสื่อมวลชน
กรณีที่บอกว่านายแสวงอายุห้าสิบแปดปีซึ่งเป็นสามีของตัวเองเนี่ย
เสียชีวิตลงหลังจากเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดอ่างทองนะคะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าตุลาคม ปรากฏว่าท้องเสียเนี่ยแหละค่ะ
โดยทางแพทย์ก็แจ้งบอกว่านายแสวงเนี่ยป่วยเป็นโรคพยาธิในตับ
โดยทางโรงพยาบาลดังในจังหวัดอ่างทองก็ให้ญาติผู้ป่วยเนี่ย
ซื้อยาฆ่าพญาติสุนัขยี่ห้อนึงแล้วก็บดผสมกับน้ำ
แล้วก็ให้ญาติเนี่ยกรอกผู้ป่วยทางสายยาง
อ้างว่าเป็นยาใช้รักษาโรคพยาธิในตับ
ก่อนที่ผู้ป่วยจะแน่นิ่งแล้วก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้
แต่อาการกลับแย่ลงค่ะแล้วก็เสียชีวิตในวันต่อมา
ซึ่งก็นำมาสู่ข้อสงสัยจากทางญาตินะคะ
ว่ายารักษาพญาสุนัขเนี่ยสามารถที่จะ

ใช่นำมารักษาคนได้จริงหรือเปล่า

ถูกต้องแล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้นายแสวงเนี่ย ไอ้ยา น่ากลัว ยาเนี้ย
เสียชีวิตหรือไม่นะคะโดยนางประภาพรก็เปิดเผยบอกว่า
เขาบอกว่าเป็นพยาธิในตับธรรมดาทำไมไม่ใช้ยาทั่วไปที่ใช้ในการรักษาคน
แต่ใช้ยาของของน้องหมาเนี่ยมารักษาคนแบบนี้
ก็ข้องใจไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร อยากจะให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยออกมาชี้แจง
ว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้คือยังไงแล้วก็อยากจะให้รับผิดชอบบ้าง
ที่เอายาหมาเนี่ยมารักษาคนแต่ทำไมไม่เอายารักษาคนเนี่ยรักษาคน
อยากจะให้ออกมาชี้แจงแล้วก็รับผิดชอบในเรื่องนี้
บอกว่าได้เดินทางไปยังโรงพยาบาลอ่างทองจากการสอบถามแพทย์หญิงดารุณีงามภูพันธ์
รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทองแล้วก็พยาบาลซึ่งอยู่ในเหตุการณ์วันดังกล่าว
เนี่ยนะคะก็ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นโดยพยาบาลผู้ช่วยหัวหน้า
อยู่ในเหตุการณ์เลย ก็บอกว่าทางแพทย์เนี่ยได้สั่งยาดังกล่าวเนี่ยให้กับทางญาติผู้ป่วยไปซื้อมาจริงๆเนื่องจากว่าตัวยาตัวนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเองเนี่ยไม่มี ไม่มี อืม
ซึ่งร้านที่จำหน่ายยาดังกล่าวเนี่ยเป็นร้านขายอาหารสัตว์
แล้วก็พยาธิในคนในสัตว์ก็รักษาเหมือนกัน
นี่คือคำ ชี้แจง เขาเขาบอก มาเป็นแบบนี้เขาบอกมา ถามจริงอ้าวเหรออ๋อเหรอ

แต่ก่อนที่ให้ยาคนไข้เนี่ยก็มีอาการไม่ดีอยู่แล้ว
คือคนไข้อาการไม่ดีอยู่แล้วตั้งแต่ต้น

ทางเจ้าหน้าที่ก็ต้องปั๊มหัวใจให้ให้ให้ฟื้นกลับขึ้นมา

ส่วนฉลากที่อยู่หน้ากล่องเนี่ยเป็นลักษณะนี้จริง
ก็คือตามรูปที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ เป็นรูปน้องหมา ใช่

ยาฆ่าพยาธิหมาเนี่ยนะ อืม
รักษาพยาธิตัวกลมทั้งในคนและสัตว์ แพทย์กับสัตวแพทย์นี่รักษาด้วยกันได้ไหม จริงๆ
จริงน้องที่เป็นสัตวแพทย์ที่รถเมย์รู้จัก
เขาก็บอกว่าจริงมันก็เป็นวิธี เวลาเขารักษาเนี่ย ได้

แต่ว่าในสรีระต่างที่มันแยกออกไป
มันก็คนละประเภทอยู่แล้วนะคะ

แต่ตัวยาข้างในเนี่ยข้างในใน

ไม่ได้มีอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วในปกติ
ทางแพทย์ใช้ยาที่มีอยู่ในโรงพยาบาลแล้ว

ผู้ป่วย รายนี้สุขภาพ เขา ไม่แข็งแรง อยู่แล้วนะคะโดย เฉพาะ ผู้ใหญ่อะ ยาตัว นั้นไม่มีทะเบียน หมาย ยังไม่ให้ กินเลย ใคร ทราบบอกหน่อยดิมัน กินได้หรือเปล่าคะ
เป็นเพราะว่าคุณลุงเขาป่วยมากอยู่ แล้วจริงๆ อ่า
พอใช้ยารักษาตัวนี้แล้วเสียชีวิตด้วยหรือเปล่า
คุณหมอวินิจฉัยสาเหตุการเสียชีวิตของคุณลุงว่าอะไร

ไม่เอาสิ ไม่ใช่นะคะคุณแม่ค่ะใช่คนละเรื่องกันค่ะ

เรื่องนี้ดิฉันก็ไม่ทราบว่า เป็นเรื่องที่ไม่รู้หรือโง่

หญิงคนหนึ่งอายุหกสิบปี ถูกรวบเข้ากรงขังเลย อืม
เพราะว่า เขาบอกว่ารวบยายวัยหกสิบ
จะถามคำหนึ่งหกสิบเรียกยายเลยใช่ปะ
เอ้า เรียกได้เลยใช่ไหม

จริงบางคนเขาอาจจะเป็นคุณยายแล้วก็ได้ลูก

จริงเขาก็เลยเป็นคุณยายแล้ว โอเค

เข้าไปจับกลุ่มนางรัฐดา

ป้าติ๋มเนี่ยเดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำอะไร
เป็นชาวตำบลบางปรากฏ
อยู่นี่แหละอ่างทองนี่แหละ นะใช่ ป่าโมก
ก็โดนดำเนินคดีในข้อหา

ยายอายุหกสิบตายแต่แก่ชิบเป้งเลย คุณยาย

มียาบ้าครอบครอง

เจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ไป

ทั้งหมดแล้วนี่นะคะลงไปในพื้นที่

มันมีพฤติกรรมแปลกๆในบ้านยายป้าเนี่ย

เยาวชนนะคะคุณกรุณาช่วยมาดูหน่อยสิคะ

ไปดูก็ได้พอไปดูเสร็จปั๊บ
เอาตาอียายคนนี้เอาอีป้าคนนี้
ก็มียาบ้าอยู่ สิบหก เม็ด

อยู่ในซองกาแฟสำเร็จรูปด้วย
เหมือนจะหลบหลบซ่อนซ่อน

อันนี้คืออะไรเนี่ยฮะทำไมถึงทำอะไรอย่างนี้
ตนก็บอกว่าสภาพร่างกายของอีฉันเนี่ยมันไม่ค่อยจะดี
ไม่ไม่แก่ขนาดนั้นยังใส่ไซส์เดียวอยู่เลย คุณยาย
ดิฉันต้องเดินด้วยไม้เท้าเลยนะคะคุณคอยย้ำจุนร่างของดิฉันเนี่ยนะคะ
อีกทั้งเนี่ยก็เป็นโรคไตด้วยคุณเอ้ยหมอก็เลยสั่งให้กินยาเนี่ยนะ
ครั้งละ ห้าเม็ดให้กินยาแก้นี่แหละ แก้ไตเนี่ย ยาอะไร อ๋อยาเม็ดเมื่อกี้เนี่ย
ฟังก่อนให้กินยาแก้ไตเนี่ยครั้ง ละห้าเม็ดกินอยู่นานแล้วค่ะคุณค่ะคุณตำรวจ จ้ะ
แต่ ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยค่ะคุณขา วันหนึ่งก็เลย มีวัยรุ่นมา เออ แล้วยังไงนะเอา
บอกว่ากินยาของผมไหมครับผมมียาดีนะครับคุณยาย
บอกยาอะไรเนี่ยคุณยายลองเอาไปกินสิครับเดี๋ยวมันจะหาย
ยายก็เริ่มกินกินตอนเช้าเช้ากับกาแฟ ชงกาแฟไปกินยาไปหนึ่งเม็ดปั๊บ
โอ๊ยรู้สึกดี ไม่ ปวดเคลิบเคลิ้มสบาย นางบอก เดินคล่องเห รอ คุณยาย ซื้อเข้ามาด้วยเหรอ
ซื้อมา นาง บอกเออ สบาย ดีก็เลยกินอยู่เป็นประจำกินไปเรื่อย อู้ ตายแล้วคุณยายอะ
ก็เลยลองเอาไปขายดูบ้าง อ้าวคุณยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นว่าสรรพคุณดี
กินแล้วหายปวดเมื่อย แล้วเอาไปขายเด็กๆ เยาวชน ยายบอก
ฉันเอาเลยเอาไปขายเด็กๆเยาวชนกำไรก็เม็ดละยี่สิบบาทสามสิบบาท
อะไรอย่างเงี้ย ก็เอา ไปขายด้วยก็ยายก็คิดว่ามันก็เป็นยาที่ช่วยให้ยายแบบว่าแข็งแรงขึ้นสดใสคุณยายสดใส
เคลิบเคลิ้มอย่างเงี้ย ยายเก๋ไหมอันนี้มึงไม่รู้หรือว่ามึงโง่ นะนะ อืม คุณ ยายค่ะ ไม่รู้หรือว่าตั้งใจดีกว่าคุณแม่
ปรากฏว่าเออบรรเทาอาการปวดเขาก็บอกบรรเทาอาการเคล็ดขัดยอกได้เพราะนางเคลิบเคลิ้ม
ก็เลยไม่รู้เรื่องอะไรผลปรากฏว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันยายไปไปไปมาเลย นะเออไปโรงพัก กันดีกว่า
ไปที่ศาลจังหวัดอ่างทองก่อน เลยนะ เพราะรอจะส่งตัวไปฟ้องกันเลยที เดียว ไป ศาลเลยโอ้โ
มีกี่ เม็ดนะเก้า เม็ด สิบ หกเม็ด จบ มี มีแค่สิบหก เม็ดสิบหกเมตร
คุณ ยาย นับถือความกล้าพูดเนาะ เขา คงจะกินมานานแล้วล่ะ เออ
มันฉลาดอย่างเงี้ยมันทำไมไม่เอาความฉลาด แบบนี้เอา ไปใช้ในทางที่ดีวะ ไม่รู้มีลูกอะไร

จิตใจ แม่พระ เอาไปขาย

เออ คนอื่นจะได้คลายปวดเมื่อยด้วย

มาก็คนเมื่อกี้เลยเอาว่าไง บางคนบางคนก็บอกว่าแบบ

ฉันเนี่ยอยากถามอย่างหนึ่งอย่างเวลาคนเราไม่สบาย

ซึ่งเป็นแพทย์ นะ อืม

ถูกไหม เราไม่ได้ไป ใช่

หนูว่ามันน่าจะ ประจวบเหมาะกันน่ะ ฉันงงมากเลยชีวิตนี้

แล้วก็บอกว่าที่แพร่ก็อากาศคลึ้ม

ตกไม่หยุดทั้งวันแล้วก็บางสะพานสี่วันติดละ
ย้ายผู้ป่วย ที่บางสะพานมาที่ประจวบ ฉันถาม โดรนอีก หนึ่งพันห้าร้อย ตัวที่กำลังจะขึ้นอยู่บนท้องฟ้า

แม่น่านน้ำเจ้าพระยานี้มันจะขึ้นได้ ไหมนะ ขึ้นได้ไหม

เมื่อกี้มาจากตรงแถวคลองเตยก็ตกหนักกระจุยเหมือนกัน
คำครึ้มมืดเลยอะก็ไม่รู้ว่าอันนี้ยังไง โทรนมัน

แล้วมันจะ เขาอาจจะ ได้แต่ภาพอาจจะไม่สวย
เขาอาจจะรอฝนแป๊บนึงอะไรอย่างนี้ไหม

เคยมีเหตุการณ์นี้แต่คราวนี้ประหลาดมากเลย

เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะในช่วงหน้าค่ะ อ่า โอเคช่วงหน้าค่ะ
เอาละ ค่ะพี่เหมียวค่ะเราก็เริ่มกินกันเลยเต่าทองนะคะ มา

จะเคี้ยวแบบหนึบ นะหอมมากทีเดียว กลิ่นแบบว่า

เขาบอกว่าวันนี้ค่ะเป็นวันเกิดพระพรหมเอราวัณนะคะ
ซึ่งก็มีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติ

มานี่นี่ดู จากภาพคุณผู้ ชมค่ะ โอ้ยเนี่ยเป็นไงล่ะ เขาอยู่ใกล้บ้านฉันน่ะ ไม่ตื่น

ประชาชนจำนวนมากทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ

ศาลเท้าพระหาพระพรหมนะคะ

ซึ่งก็ถือว่ามีจำนวนผู้ที่มีความศรัทธา
เดินทางมามากกว่าปกติเลยทีเดียวนะคะ
วันนี้เนื่องจากว่าทุกวันที่ เก้า พฤศจิกายน

หรือว่าวันที่มีการอัญเชิญพระพรหม

เนื่องจากว่าองค์พระพรหมเนี่ยมีสี่พัก
ทิศนะคะฉะนั้นการทำการไหว้นะ

ให้ครบทั้งสี่ทิศได้ โดยเริ่มจาก
พักแรกนะคะแล้วก็เวียนไปทางขวา

การขอพรทุกพักก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันไป

เวลาไปไหว้พระพรมตอนนี้เนี่ยเขาไม่ให้จุดทูปแล้ว
เคยไปแต่วันนี้เขาจุดกันนะไม่รู้เหมือนกันว่า

ก็คือปักทั้งอย่างนั้นเลยแบบที่ไม่จุดนะคะ
กลัว อันตรายปะ หน้าแรกเขาบอกว่าให้ขอพร พี่ เวลาคนไปเยอะๆแล้ว ควัน มันขโมง ใช่ คือคือไอ้นี่ได้ไหว้ได้แต่ว่าไม่ได้จุดณตอนนี้นะ คะที่เพิ่ง เหมือนไฟ ร้อนยักยัก เลย อ๋อนี่ไงเขา ไม่จุดไม่จุดนี่ก็ ไม่จุด ควันแบบโอ้โ หควัน แบบ โลกแตก
เขาบอกว่าหน้าแรกเนี่ยก็จะเป็นการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเรียนการส

ก็ขอเกี่ยวกับเรื่องของพ่ออยู่ที่พักที่หนึ่ง
อืม รถเมย์เพิ่งรู้เหมือนกันนะที่หัน หน้าหน้าแรกเลย ใช่ คือ ที่ที่หันตรงองค์ใช่ไหม หน้าพระพักตรง อ่า
พอพักที่สองพอเราวนทางขวาปั๊บพักที่สองนี่ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองที่ดินแล้วก็อสังหาริมทรัพย์
พักที่สามเนี่ยขอพรเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ คู่ชีวิตครอบครัวญาติพี่น้องเรื่องเกี่ยวกับแม่
คือมีแยกเลยนะคะว่าหน้าแรกเป็นเป็นคุณพ่อหน้าที่สามเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่ อ๋อ
คู่สัญญาหุ้นส่วนความมั่นคงของชีวิตให้ขอที่พระพักตร์ที่สาม
พักที่สี่นี่ขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภการขอกู้ยืมเงินขอพรเรื่องบุตร
หนูไม่เคยแยกเลยเพราะหนูไม่เคยจำได้เลยว่าภาคไหนเป็นเรื่องอะไรเอาจริงไม่
ต้องวนทั้งสี่พรรคแล้วก็ ทั้งสี่พรรคขอเหมือนกันทั้งสี่พรรคเลย
ถึงว่าเราจะไปกู้เงินเขาแล้วเราไปขอกับท่านอย่างนี้เหรอให้เขาให้
ก็บางทีอาจจะแบบสมมุติว่าวันนี้เราจะต้องมีการกู้เงินแบงค์ ให้ผ่าน
ขอให้ผ่านได้ ไหมขอให้เรากู้ได้ เสร็จ เอออะไรอย่าง เงี้ย กู้ เหมียว เออ อ๋อ หรือ ว่ากู้จะ ไปกู้เหมียวประวันรัตน์นี่ได้ไหมมา ขอท่านเออ มาบอกเหมียวเลย อย่างเงี้ยเหรอก็ ไปก็พี่ต้องให้ท่านมาดลใจ เออ ต้องบน ด้วย ต้องบนด้วย เออ อะสักล้านสองล้าน ใช่ ไหมล่ะขอสักล้านสองล้านได้ไหมคะอย่างเงี้ยนะ เออ นี่แหละค่ะก็ไปไหว้ได้ เอาไปสองร้อยก่อนไว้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
ไม่เอาสิก็คือบอกว่าอยู่แบบว่านี่ไงพักที่สามบอกว่าจะเป็นแบบเรื่อง ขอให้ร่มเย็นเป็นสุขความมั่นคงก็ไปขอสิคู่ชีวิตครอบครัว
เราน่าจะบอกน้องเขาไปขอเนอะ หน้าพระพักตร์ที่สามนะคะ
เหรอเป็นม้าแว้ง นะ เหนียวซับนะเหนียว
ซับนะตอนนี้ อ่าไปนี่มาให้ดูเรื่องนี้ โอเค

สิบครั้งในสองเดือนท่านผู้ชมค่ะ เกิดเหตุที่นู่นเลย อืม
จังหวัดมหาสารคามที่บ้านที่บ้านปะหลานตำบลปะหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย
หลังจากเจ้าของบ้านเปิดเผยว่ามีไฟลุกไหม้ขึ้นเองในบริเวณบ้าน
ไม่ทราบสาเหตุ สอง เดือนแล้วนะคะ สอง เดือนแล้วรวมมากกว่า ห้าสิบ ครั้ง ค่ะ
อยากได้รับความช่วยเหลือ คือจากการสำรวจบริเวณบ้านดังกล่าวเนี่ย
ก็พบว่าหน้าบ้านเนี่ยตั้งเต็นต์ไว้สองเต็นท์
เพราะในบ้านมันไฟไหม้จนอยู่ไม่ได้ นอกจากนี้ตู้เสื้อผ้าที่ถูกไฟ
ก็กองอยู่ด้วยคือมันไหม้เฟอร์นิเจอร์เขาด้วยนะฮะ
ส่วนตัวในบ้านเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วเพราะว่าไฟมันไหม้
อยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยเนี่ยนะคะทางด้านนางบุญมี
ภูมิศรีจันทร์เจ้าของบ้านเล่าว่าบ้านหลังนี้อาศัยด้วย
กันสี่คนคือนางบุญมีเองลูกชายลูกสะใภ้แล้วก็หลานชาย
คือตั้งแต่สิงหาคมมาเนี่ยตน ลูกชายลูกสะใภ้เนี่ยนะก็ โหไหม้จนเกลี้ยง
กำลังช่วยกันนั่งเสียบลูกชิ้นอยู่ก็อาชีพเสียบลูกชิ้น
อยู่กลางบ้านเลยแล้ววันเดียวกันก็ลุกขึ้นมาอีกโดย
ไม่ทราบสาเหตุนะคะสิบสามครั้ง จากนั้นเหตุการณ์ก็เกิดโอ้ย โอ้ย
ขึ้นซ้ำๆๆๆเฉลี่ยวันละ สามถึงห้า ครั้งแล้วก็
เว้นช่วงไปประมาณสองสัปดาห์ล่าสุดมาเกิดเหตุเกิดเมื่อ
ปลายเดือนที่แล้วนะฮะยี่สิบแปดตุลาเนี่ยจนปัจจุบันก็
ไม่ได้เกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรคนไปถามว่าแม่ไฟฟ้า
ลัดวงจรเนี่ยเห็นไหมปลั๊กเปิ๊กไหม้ ไฟตัดไปเนี่ยเดือนกรก
เพราะมันไฟไหม้นี่แหละโดนตัดไฟไปแล้วก็เลยไม่ไปต่อไฟอีกนะฮะ
หลังจากนั้นก็กินไม่ได้นอนไม่หลับไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุใด
ตามพระมาพรมน้ำมนต์ก็ไม่หายทุกวันนี้ก็ไม่กล้าทิ้งบ้าน
ต้องให้ลูกชายไปขายลูกชิ้นตามลำพังจนรู้สึกเครียดมาก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบสาเหตุนี่ก็มีคือเจ้าหน้าที่มาแล้วก็ไม่รอดแล้ว
นี่ทหารถึงกับทหารมา ทหารที่ สารคามมาดูให้นะฮะ ทหารมาเลย
ขณะที่นายเสนีดอนศรีโยเพชร เจ้าหน้าที่ป้องกันและปฏิบัติการอพปรคืออาสาสมัครป้องกันภัยเนี่ยนะคะ
ก็กล่าวว่าเบื้องต้นตรวจสอบก็ไม่พบแหล่งความร้อนใดๆเลยนะคะทั้งพื้นทั้งผนังเนี่ย
ทำให้ที่ทำให้เกิดไฟไหม้ขึ้นมาได้ไม่มีเลย แต่อย่างไรก็ตามได้แจ้งเจ้าของบ้านให้เคลื่อนย้ายสิ่งของที่ติดไฟไหม้ออกจากบ้านก่อน
เขาก็ย้ายแล้วไงเพื่อลดผลกระทบจากปริมาณเชื้อไฟที่อาจจะเกิดขึ้น
ที่นอนหมอนมุ้งโต๊ะเตียงทำจากไม้อัดเอาออกหมดนี่ไงมีมีอันนี้ด้วย ถัง ดับเพลิงก็ ยังช่วยไม่ ได้ ต้องมีถังดับเพลิงเอาไว้ ที่บ้าน เลย
ขณะที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยได้ทำการติดตั้งกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้านแล้วเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป
บนนะคะ พี่ เนี่ยนี่เขาก็ ติดกล้องวงจรปิดมันก็ฟุบขึ้นมากลางบ้าน
นี่คือทางบ้านโล่งมากเป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวหมดเลย เอาออกมาหมดแล้ว

ไม่รู้เนี่ยไม่ไม่ วันหนึ่ง บาง ประจุ ไฟฟ้าอะไรหรือเปล่า
ไหม้สูงสุด สิบสาม ครั้งเลย

เหมือนกันนะ แปลกมากเอาไปเที่ยวกันดีกว่า อ้าว
มีเรื่องน่าสนใจมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมคะ ไปไหนดีคะ

Impact เมืองทองธานี เย่เย่

แบบครบวงจรมาเอาใจผู้บริโภค
ให้ได้ช็อปคุ้มหนักมากทีเดียวค่ะ

พร้อมกับรับของสมนาคุณมากมายเลยทีเดียว

รับส่วนลดแล้วก็รับเพิ่มสูงสุด สามสิบสาม

จากบัตรเครดิตชั้นนำที่ร่วมรายการด้วย
ซึ่งก็เป็น โซนที่ ออกแบบมาเพื่อ พวก เราเอง
ผู้สูงอายุไอ้ เย่

ร้อมกับสินค้ามาให้เลือกช็อปมากมาย

บาท และสุดคุ้มยิ่งกว่า
ก็จะรับโปรโมชั่นพิเศษภายในงาน

สแกนคิว อาร์โค้ด ขึ้นมาป้าบนี่นะรถเมล์สแกนเมื่อกี้นี้ไปสิบวัน เต็ม

ถูกต้องหลังจากนั้นเราก็นี่ใช้งานได้เลย

พวกที่กำลังสร้างออฟฟิศสร้างบ้าน
คุ้มมากไปทีเดียวเอาให้หมด

นี่ช่วงหน้าเดี๋ยว ของพี่มี มีข่าวใครอีก ลัคนา เอ่ย

ครู่เดียวค่ะ คุณแม่ ค่ะค่ะพี่อุ้มทำไมคะมี น้อง อยู่อุ้มเขามีอะไรเหรอคะคุณพี่ เด็ดเด็ดทั้ง

แล้วเกี่ยวอะไรกับคุณอุ้มคุณอุ้มแต่งงานมีน้องแล้ว
มันเป็นเรื่องของจี ยอน กับ ฮั่น ท้องอะแล้วเกี่ยว
แล้วค่ะ โอเค ต้องมี ไอซ์ปรีชยา ด้วย คุณรู้ใช่ ไหมว่าจี ยอนกับฮั่นเนี่ย จียอน
จียอนกับฮั่นเนี่ยเขาเป็นแฟนกันรู้นะใช่ป่ะ

กันคุยกันแต่ว่ารู้สึกว่าแอบไปกินไอ้ตรงไอติมกัน จุ๊มจี พิเศษ
เขาบอกว่าเคยเป็นเพื่อนกันมานานแล้วเขารู้จักกันมานานแล้ว

ค่ะ ว่ากันว่าเลิก แล้วก็เหมือน กับกลับมาจุ้งจิ้งกัน อีกมาเต้นอะไรรายการอะไร อะแดน แดนอะ เออ เขาเลิกกันไปแล้ว เออแล้วก็แล้วก็ แล้วก็เลิกไปอีกแล้วอะไรเออไอ้เต้นเต้นไอ้แข่งเต้นอะไรนะนู่นนี่นั่น แต่นี่เขาก็แบบแค่แข่งเต้นนะแต่ก็ไม่รู้ อืม อืม
เจอกันใน รายการไม่ได้เป็นเพื่อน เท่านั้นนะเอ อไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรกันเลย
แต่ไอเขาบอกว่าเป็นเพื่อน ใช่

เจอกันตามกองถ่ายนู่นนี่นั่นต่าง
แต่รูปนี้น่ารักจังเลย ล่าสุดเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ยนะคะ
ไอซ์เองเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ข้อความ
ข้อความหนึ่งเกิดขึ้นมา นะคะ ค่ะ
ข้อความมีอยู่ว่า การยิ้ม ว่า
คือสิ่งที่มีพลังมากที่สุด
ที่เราจะมีได้
กอดตัวเองเอาไว้ในวันที่ไม่มีใครมากอด

แม้ว่าทุกคนบนโลกจะเกลียดคุณก็ตาม
การให้อภัยคือการให้ที่ดีที่สุด

ถ้ามันโพสต์อย่างนี้มันเหมือนกั บมี มาGoogle Translate
พี่มาแปลให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ ทีนี้แล้วยังไง แล้วเกี่ยวกับคุณอุ้มก็คือคุณอุ้มเข้าแปลให้เลยแล้วกันจบง่ายๆดี
มาคอมเมนต์ cheer up อ่า อุ้มอุ้มก็ก็เลยเข้ามาคอมเมนต์เลย
อุ้มเขาก็มาคอมเมนต์กัน แบบว่าเขา แล้วก็ love love love
เขาก็อย่างนี้ก่อนหน้านี้เขาเคยเป็นเพื่อนสนิทกับจียอนนะ
พูดอย่างนี้ก่อน นะอุ้มนะเอาอย่าง นี้ก่อนนะ อุ้มเหรอ เออ ใช่
เอาอย่างนี้ก่อนนะ ว่าเคยเป็นเพื่อนสนิทก่อนนะครับผม
แต่สุดท้ายก็กลายเป็นเพียงแค่อดีตเพื่อนไปแล้วอะ
ก็ได้เข้ามาเนี่ยนะแล้วก็เขียน
เป็นต้นซึ่งไอเองก็ได้ตอบกลับ

ด้านของเพื่อนซีจียอน ก็ไม่ แพ้กัน อ่าเพื่อนซี จียอน
นั่นก็คือ แม่ต้นหอมสกุล ตลามีอีก ตลา

สกุลตลาดร้องเพลงอะ นี่นี่
ก็ได้เข้านะไปในไอจีของจียอนนะคะ
กุว่างแวะมาเห็นในไอ จี มึง มึง สนุกดีอะจี มุงมุงมุงมุง

จียอนไม่ควรที่จะกินของเก่าเพื่อนว่า

ต้องรู้สิว่าใครเพื่อนสนิทจีจริง
ไม่ก็ คือมีมีมีมีแฟนเป็น นางก็บอกงี้
มีคนมาเขียนคอมเมนต์ในใน ไอ จี ของจียอนอีกทีนึง อะ
แล้วคุณต้นหอมก็เลยตอบแทนให้ถูกไหมอันนี้
ใช่ ก็คือเรื่องของ เรื่องก็คือว่า อ๋ อ
ต้นหอมกับจียอนเขาก็เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็มีคนเข้ามาใน ไอ จี ของจียอนว่า

ก็คือหมายถึงไอ้ฮั่นเนี่ยนะเป็นของ
ของไอซ์ ใช่ แล้วไปกินของเก่าเข ก็คือซึ่งไอซ์กับจียอนเป็นเพื่อนกันแล้วทำไม ถึงไปกินของเก่า เพื่อน

ตอนนี้นางต้นหอมเขาก็เลยบอกว่า

ว่าใคร เป็นเพื่อนสนิทจี จริง อ่าก็คือ ว่า ว่าใครเป็น เพื่อนสนิทจี จริงๆ โอ้
ทำไม โลกนี้มัน สลับซับ ซ้อนกัน อะไร กันเยอะ แยะเนาะ ก็เป็นต้น โอ้ยโอเอโอ เอ งานนี้เนี่ยนะคะ
ท่าทางจะมีการแบ่งพวกแบ่งเพศแล้วล่ะ
หย่อน ทั้งวงการแล้วตอนนี้ไม่รู้กี่คู่
ก็เป็นเรื่องอะไรอย่างนี้แหละเออ

สนุกเหลือเกินวัยของเรานะอยาก เล่นเล่นไป จ้ะ
นะ คู่นี้เขาเรื่องนี้คงขึ้นมาเด้งขึ้นมาแทนเรื่องเมื่อต้นสัปดาห์ไปละฮะนะ

เรื่องนี้มาตีคู่มาสูสี ตั้งแต่ ใกล้ๆ กันเลย เดี๋ยวโบโบ นันซ่าซาละเดี๋ยวเรื่อง
นี้มาละ เอ่อจริงๆ มาพร้อม กันฉันว่า ไม่ค่อยเท่า ไหร่หรอก มา มาพร้อม กันแหละเอ อเรื่องนี้มาแป๊บหนึ่งแล้วนะจริงๆมา พร้อมๆกันแต่ดันมีตัวละครอื่นๆเพิ่มขึ้นมา อีกตอน นี้มันก็อาจจะเรื่องมันอาจจะ เยอะ แล้ว เดี๋ยวเรื่อง โอ๊ต
อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยว เออ โอ๊ตปราโมทนั่นก็อ่านไปแล้วเมื่อ อ่าใช่มาอีกเพียบ
วาน สัมภาษณ์รักเหลือเกิน สัมภาษณ์แล้ว ใน เดี๋ยวพี่มีไหม สัมภาษณ์มาแล้วด้วย พี่ไปสัมภาษณ์

คนมาหมดแล้ว ที่มิที่เลิกกันตอนนี้สัมภา

รักมากรักเหลือเกิน
ก็เคิ้มไปด้วยใช่ไหม เออแล้วก็อืมดี

ที่เราไม่เคยไปออกสามแซ่บนะพี่นะ
เลยไม่ต้อง มีหัก ไม่เป็นไรหนูไม่ ไปละ หนู เชื่อแล้วว่าหนูหนูรู้สึกว่าการ อะไรอะคุณแม่วันหลังมาออกสิ เรา มีแล้วยังอะ เราอะ ข่าวเราเนี่ยเดี๋ยวนี้นะก็ไม่เบานะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวก็ไปดูแสงเหนือเดี๋ยวก็ไปใส่ชุดว่ายน้ำนะไม่เบาเลยนะเราอะจะกล้าขึ้นแล้วนะเดี๋ยวนี้ มันเกี่ยวอะไร
คุณแม่มันไม่มีอะไร มานี่มานี่คู่นี้ อันนี้ของจริงเขาบอกเลยว่าคบกันมาเจ็ดปีคุณยุ้ยจีรนันท์กับคุณทันธนากร เข้าข่าวอะไรเข้าข่าวเลย
คบกันมานานมากทีเดียวนะคะ ก็ อย่าหัก
คุณแม่หนูกำลังจะอ่านต่อแบบต้องกลืนน้ำลายหนึ่งทีก่อนนะคะบอกว่าเขาไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันที่ภูเก็ตค่ะ
ก็มีบรรดาเพื่อนๆน่ะไปด้วยก็มีการจัดเลี้ยงฉลองกันน่ารักน่ารักนะคะ ก็ดูคล้ายกับงานแต่งงานมากๆเลยแหละ
บรรยากาศก็เป็นไปอย่างอบอุ่นท่ามกลางเพื่อนๆแล้วก็ญาติสนิทที่มาร่วมแสดงความยินดี
โดยคุณยุ้ยเจียรนันท์ก็อยู่ในชุดเจ้าสาวเปิดไหล่เบาๆ มีสวมมงกุฎดอกไม้นะคะน่ารัก

ก็ใส่ชุดแบบทักซิโดเลยยืนอยู่ต้อนรับแขกอะไรกันอย่างนี้นะคะ
คุณทันก็กล่าวขอบคุณพร้อมกับพูด สิ่ง ที่ประทับใจบอกว่า เรา ใช่ มงกุฎดอกไม้ คุณทันบอกว่าเราโชคดีที่เกิดมามีคนรักแบบนี้ และเราก็รักเขาแบบนี้ ว่า โอ้ โหยุ้ยดอกไม้ เธอจ้าจ้ะ
แต่จะทำทุกวันให้ ยุ้ยมีความ สุข ที่สุด หน้าเหมือนเดิมเข้าวงการ ใหม่ๆเลย
ขอให้เก็บอย่างนี้เอาไว้นานๆนะทันนะ

โยคแบบนี้ฉันเห็นเจ้าบ่าวเนี่ยพูดทุกคนเลย
เวลาแต่งงานห้ามพูดอะพี่ พูดไปเถอะมันพูดได้สิ
ด้วยเออพูด ไป เออ พูดได้สิแต่ต้องทำให้ได้ ไม่ใช่เอาแต่ พูด แหม พี่ พี่ป้อมเขายังบอกเลยเวลา เปลี่ยน ใจคน เปลี่ยน เข้าใจ อย่า ทุบโต๊ะเยอะรู้ว่า โมโหอยู่เนี่ยดูสิ

มันพูดยากมากบางทีคุณแม่เรื่องมันยังไม่เกิดขึ้น
ณวันนี้เขาอาจจะรู้สึกอย่างนั้นจริงเขาถึงพูดแบบนั้น
แต่ในอนาคตข้างหน้ามันอาจจะมีเหตุปัจจัยอื่นเข้ามาทำให้ เหตุการณ์มันเปลี่ยนไป ทุกอย่างไม่จีรัง
ดังนั้นก็เอาเป็น ว่าทำวัน นี้ให้มีความสุขก็พอแล้ว ในโลกเนี้ย

ก็ได้แต่อวยพร ถูกให้เขามีความสุขจริง
ก็เห็นความรักดีของหลายคู่แล้วเราก็มีความสุขด้วยดีใจด้วยนะคะ
เราก็มีความสุขและดีใจด้วยทุกครั้งเลย
แต่มัน หักโละ ทุกที ค่ะ นั่นแหละค่ะคุณแม่

ที่เขามาเขียนมากเลยเดี๋ยวค่อยมาเล่าว่าว่าอะไร
ค่ะ ที่คู่นี้ก่อนนะคะ
คุณมิคบรมวุฒิกับคุณเบ้นพรชิตา

ถ้านับรวมตั้งแต่เขาคบกันจนถึงวันที่แต่งงาน
จนถึงวันนี้เนี่ยนะคะทั้งหมดก็สิบสี่ปีแล้ว
คู่นี้ปัจจุบันคบกันนานมากนานมากก่อนจะแต่งงานก็ใช้เวลานานมากคือแม่ไม่ยอมไง
ใช่ตอนนี้แต่งงานมาห้าปีแล้วนะคะ
คุณมิกก็โพสต์ข้อความเนี่ยฉลองครบรอบแต่งงาน ห้า ปี
บอกว่า ห้า ปีแล้วนะที่เราจดทะเบียนกัน
ตอนนั้นเรามีกันแค่สองคน ตอนนี้มีกันสี่คน
อยากบอกว่าพ่อรักแม่นะคะรักที่สุดเลย
ขอบคุณแม่ที่มาเติมเต็มให้พ่อ ขอบคุณที่แม่ดูแลลูกๆ เราเป็นอย่างดีนะคะ
ขอให้เรารักกันตลอดไปนะคะแม่พ่อรักแม่นะ
ดูสิน่ารักจังเลย พี่เบนซ์เขียนบอกว่าแต่งมา ห้า ปีแล้วรักเหมือนเดิมนะ มีของมีของเบนซ์เขียนมา
อย่างเงี้ยเออ หนูจำ ได้พี่มิกเข้าไปเขียนของพี่เบนซ์น่ะแหละบอ กว่าแล้ว ดูสิ ลูก
ใช่ไม่ แบ่ง ไม่แบ่ง มาเหมือน เบนเลย นี่ เบนซ์ นั่นเบนซ์เหรอ
พี่มัน ลูกมันเพิ่ง ใช่ กำลังจะบอกว่า โอ้ยเบน

จริงเหมือนกันเลยน้องปริมกับน้องคนเล็กเหมือนกันเลย
เหมือนเด๊ะเลยอะ ค่ะ น่ารัก จังเลย ทำไม มันเป็นอย่าง นี้

ใช่ตั้งแต่น้องคนแรกแล้ว

ถ้าไม่เห็นว่าท้องนี่ไม่รู้ ก็ไม่รู้นะเหมือนเดิม

รู้เลย แล้วแต่คนหนูว่าสรีระคนไม่เหมือนกัน

ตอนสาวแล้วมาแต่งงาน

อีกเรื่องหนึ่งดาราสาวใส

ของเธอให้ประชาชนได้ยนต์ชมกัน

หุ่นดีมาก รถเมล์คนหนึ่งนิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนูไม่เห็นว่ามันมี

พอมีอันนี้โอ้โหนี่นี่ดูหุ่น อุตส่าห์ออก
ดูหุ่นรถเมย์ ใช่อุตส่าห์ออกอุตส่าห์ออกกำลังกายตล

ผู้จัดการหนู หุ่นดีขนาดนี้แหม

โถ่ เอ้ยไม่มี หนังสือให้ ลงแล้ว ไม่ต้อง ถ่ายหรอกไม่เอาไม่ต้องถ่ายหรอก

ก็แต่ใสๆ soft ๆใช่ไหมคะเขามี part นี้ด้วย
เลยมัน อยู่ใน ห้อง เอา เพลย์บอย ติดต่อ

เออ ไม่เหลือ คิดก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไม่

คุณแม่เดี๋ยวเดี๋ยวหนูน่าอายเดี๋ยวนะ

ส่อะไร โอ้โห ไม่ใส่อะไรด้วยเหรอ
ฉันผ่านอะไรมาเยอะแล้ว

มีลูกอมที่ผู้ชายซื้อให้ด้วย ไม่แล้วผู้ชายบอกว่า
ผู้ชายซื้อให้คุณแม่เพราะว่ากินแล้วตัวหอม
กินแล้วจะเป็นกลิ่นกุหลาบอะ

กับใครวะ โอซาแวงเออก็เริ่มงงๆนะ ก็เสร็จแล้วเนี่ย เป็นแฟนกันก็เอา โอซาแวง
ล่ะเออก็ไอไออะไรนะนานาหรือมันเป็นคน
ไปคบกันคุยกันไปคุยมาโอ้ยสิน
มออะก็เอาเลยโอ เค สินเสมอเลยโอเคพอโอเคไปก็เลยไป สิน เสมอเขา

แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่า
เขามาเป็นสินเสมอกันเรื่องของเรื่องคือโย
ทุกคนกำลังไปสัมภาษณ์พี่แบงค์พี่แบงค์ก็เลยบอกว่าโยงกางเกงกันทิ้งไปแล้ว
เพราะ ว่าต่อไป นี้ผมไม่ใส่ละอะไรที่นิ่มๆอย่างเงี้ยตัวนี้ไม่ใส่ละ

โห เอาข้าวเปล่ามาห่อหมกไม่ต้อง
โอ้โหแบงค์แบงค์เขาบอกเขาก็ไม่รู้ตัวนะ
ใช่เขาไม่รู้ตัวว่ามันจะเป็นอย่างนี้
แต่ผลปรากฏว่า ไฟฟ้าสถิตว่ามันดูด ไม่หนูว่ามันเป็นกางเกงผ้า ใช่เพราะผ้ายืดแล้ว เขาขยับ มันเป็นกางเกงผ้ายืด ผ้ายืดแล้วมันก็ต้องแนบตูแนบอยู่แล้ว
ธรรมดา อาจจะโดนอะไรอย่างนี้เป็นต้น
แต่ฉันว่าอย่างนี้ดีออก
มันเป็นสิ่งที่ทำให้แบบว่า
มันทำให้ผู้ชมเนี่ยมีความรู้สึกว่าน่าสนใจขึ้นในการร้องเพลงของแบงค์จบ

ของเรามันมีก็ต้องโชว์
เราออกกำลังกายรูปร่างดีขนาดนี้เรายัง
เหมือนกันโอเค เขาก็มีของดีเขาอย่างนั้น

มาฮือฮึมตึม มาฮึมตะลำ

น้องเขาสุขภาพดี เด็กเขาสุขภาพดี เส้นเสียง เขาดีอ่าโอเคครับ โอ เคครับ

อะไรอะไร อ้าว เล่าสิ สองคนนี้

ให้ดู Victoria's Secret เนี่ยซึ่งปกติเนี่ยนะคะก็จะมีแบบนางแบบระดับโลกเลยนะ

แล้วก็ได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปแบบว่า
นี่กับ เบลล่า เบลล่า ฮาเดดฮาดิดเนี่ยนะฮะ กับพวกVictoria's Secret กับนาง แบบ วิกตอเรีย
คือเขาไปจัดที่นิวยอร์กสหรัฐอเมริกา
เคนดันเจนเนอร์ จีจี้ฮัดดิด เบลล่าฮัดดิด
เอลซ่าฮอกแล้วก็แคดิสเนี่ยสวานโปเอลเนี่ย
ทั้งหมดเขาก็เดินอำลาเวทีนางฟ้าตลอดการ
คนหนึ่งคือเอเดรียนาลิมา คน นี้วันครั้งสุดท้าย อืม อันนี้อยู่ มานาน
ปรากฏว่าคริสหอวังกับดิวอลิสลาเนี่ยได้รับเชิญไปร่วมงาน

นักท่องเที่ยวไทยแลนด์ก็ได้ไปก็เชิญสองอันนี้เอาสองคนนี้ไปด้วย ก็ไป
สองสาวเขาบุกไปถึงหลังเวทีเลยไม่ได้ว่าไก่กา
กระทบไหล่นางฟ้าวิกตอเรียซีเคร็ตทุกคนเลย
ได้ร่วมกันถ่ายรูปไว้อิจฉา
แต่เหมาะเนอะยายดิวก็สวย เออ
จริง เนี่ยพวก Victoria's Secret เนี่ยเขาก็จะเป็นรุ่นๆไป เออคริสก็เท่

แล้วก็พวก พวกนี่พวกพวก ใช่ใช่ใช่ ซินดี้
ซีดี้ครอฟอร์ดคริสซี่เทอริงตัน

แล้วเสร็จแล้วเขาก็เริ่มไปเขาก็ไล่ไปไล่ไปเรื่อยๆ

ก็มีรุ่นใหม่ แต่พรุ่งนี้ต้องดูแลตัวเองมากนะคุณแม่
ปีนั้นต้องดูแลตัวเองตลอดเวลารูปร่างต้องดี
ต้องแบบวินัยเยอะมากมันมันใส่สบายไหมหนูไม่เห็นมันค่อย
มันใส่ไม่สบายหรอกค่ะ มัน บางบางตัวก็ดี ใส่เหมือน
เป็นแบบชุดชุดชั้นในผัวรักผัวหลง
บ้าบางตัวมันก็โอเคคุณแม่จริงบางตัวมันก็
ตอนนี้กรุงเทพและปริมณฑลและ

แต่ว่าฝนจะตกยังตกอยู่นะฮะไปไหน

ลากันแล้วค่ะ เจอกันใหม่วันจันทร์นะคะ สวัส